สิงโตนำโชคนะคะเห็นว่าแต่งเพลงให้กับภรรยาสาวคนสวยค่ะ
ที่จะมีโอกาสครบรอบสิบปีกันแล้วกับเพลงที่มีชื่อว่าเธอยังสวยเหมือนเดิมค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็นความโรแมนติกมากเลยนะคะ
ไหนจะครบรอบแต่งงานสิบปีแล้วพี่สิงโตก็เลยสวมวิญญาณสายเปย์จัดของขวัญเป็นเงินสดให้กับภรรยาไปเลยค่ะ

เพลงนี้เป็นเพลงพูดถึงเรื่องของเวลาว่าเหมือนเราเราอยู่เขามาสิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วแต่รู้สึกว่ามันเร็วมากเลยมันแป๊บเดียวมันสิบปี
เวลามันจะผ่านไปนานแค่ไหนเนี่ยเราก็ยังรู้สึกว่าเขายังสวยเหมือนเดิม
พอเราอยู่ด้วยกันนานเข้าเราจะไม่ได้เซอร์ไพรส์กันเป็นของแล้ว
เพราะว่าบางทีเราซื้อของไปมันก็ไปลกให้สตังค์
ซึ่งถ้าภรรยาไม่ใช้ก็เอาไปเก็บได้นึกออกไหมฮะ

ครับ ต้องต่ำๆนะ ต้องมีแบบพันห้า
บางปีนี่มันเกิดสองพันน่ะ ไม่นะจริง
แหมเปย์หลักพันธรรมพูด
เออ นะเดี๋ยวจริงๆเขาอาจจะให้กันมากกว่านั้น ก็ได้นะคะ ค่ะ